คุณผู้ชมคะช่วงนี้จัดให้เต็มเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
คือก่อนที่จะไปดูตัวเลขผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะเมื่อวานนี้ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น
คนเองจากปกตินี้ร้อยร้อยหายไปครึ่งหนึ่งเลย
ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ หกชั่วโมงเนี่ยได้ผลหรือเปล่า
ถ้าได้ผลแบบนี้นายกบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะคะที่จะต้องประกาศ
เพราะว่าจู่มันมีเอกสารค่ะคุณผู้ชมแชร์ว่อนเน็ตเลยนะคะ
บอกว่าเป็นคำสั่งของประหลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
เตรียมให้ทุกจังหวัดเนี่ยยกระดับ
มาตรการเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อรองรับมาตรการนี้เป็นเรื่องเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวถึงขั้นต้องถามนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ
แม่ทัพสู้ศึกกับโควิดนายกบอกว่ายังยังไม่มีประกาศ
ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรใหม่ใหม่ทั้งสิ้นแต่ตอนนี้มีการวางแผนเชิงลุกล่วงหน้าไปแล้ว
หากสถานการณ์โดยรวมมันยังไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ประชาชนฟังประกาศจากทางรัฐบาล
และศูนย์โควิดก็คือศูนย์สบคอย่างเคร่งครัดนะคะ
อีกหนึ่งท่านที่เมื่อวานออกมาคอนเฟิร์มข่าวนะคะว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ย
คุณนิพนธ์บุญญามณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
หนังสือเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการประกาศ

ฉบับนี้จริงไหมจริงแต่
เป็นหนังสือแจ้งไปยังจังหวัดต่าง
ให้เตรียมสถานที่รองรับคนไทย
ที่จะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

ก็คือไปกักตัวกันเองที่บ้านนี่แหละค่ะ
กักตัวโดยจังหวัดประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็เลยต้องออกหนังสือแบบนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกไม่เกี่ยวกับเคอร์ฟิลล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกหนึ่งท่านที่ออกมาคอนเฟิร์มเหมือนกันค่ะ
ก็คือคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคยืนยันเลยบอกว่า
ไม่เกี่ยวเลยนะไม่มีข้อความใดทั้งสิ้นที่ระบุบอกว่า
ให้จังหวัดสั่งเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แปลว่าทุกคนห้ามออกจากบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้คุณผู้ชมฟังปากรสลินอีกครั้งนะคะ
ยังไม่มีเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟังเสียงโฆษกสบคค่ะ
ยังไม่มีการประกาศนะครับ
สถานการณ์ฉุกเฉินหรือเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใดนะครับ
เพราะตอนนี้เราเพิ่งประกาศในช่วงเวลาของหกชั่วโมง
คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน
ซึ่งทุกท่านยังต้องการการปรับตัว
ยังต้องการที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะดูแลตัวเอง
ท่านไปแปลงสื่อกันเอง
สื่อทั้งหลายที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อบุคคล
หรือสื่อที่เป็นสำนัก หรือสื่อต่างๆ
พออ่านเอกสารของทางราชการไม่ออก
ก็ ผมไม่อยากใช้คำว่าอะไรเป็นตุเป็นตะ
อย่าเป็นตุเป็นตะนะคะคือบางทีหนังสือราชการมา

นึกออกไหมเวลาเราคุยกันเนี่ยเราใช้ภาษาบ้าน
ภาษาชาวบ้านภาษาพูดภาษาพูดภาษาปาก
บางทีเวลาไปอ่านแล้วคุณหมอบอกว่าก็แปลงสารกันผิด
เพราะฉะนั้นยืนยันอย่างเป็นทางการ
ว่ายังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

มาตรการก่อนหน้านี้ประกาศเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่
นับไปหกชั่วโมงคือห้ามออกจากบ้าน
ปรากฏว่าทั่วประเทศยังมีคนฝ่าฝืนนะ
ทั่วประเทศมีคนฝ่าฝืน เก้าร้อยสิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
มั่วสุมชุมนุมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ เจ็ดสิบเก้า ราย
ส่งดำเนินคดีไปแล้วเจ็ดร้อยกับแปดรายด้วยกันค่ะ
ต้องทำอย่างนี้คือกฎหมายออกมาแล้ว

คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ประกาศเคอร์ฟิลล์ออกมา
คือศุกร์ที่ผ่านมาถูกไหม
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยเข้าใจแหละว่า
บางคนอาจจะยังปรับตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นที่เจอ
ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ประกาศ
คือเตือนไปตักเตือนไปนะคะ

ใครฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์จะดำเนินการอย่างจริงจัง
เพราะถือว่าประกาศไปแล้วอรุมอร่วยแล้ว
ตักเตือนแล้วให้เวลาปรับตัวแล้ว
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะจับส่งดำเนินคดีจริงนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมต้องมีการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ
สำนักงานการบินพลเรือนได้มีการประกาศขยายเวลา
ห้ามบินเข้าประเทศไทยออกไปจนถึงสิบแปดเมษายน
คือเดิมทีเดียวเนี่ยคือชะลอการบินเข้าประเทศไทยเนี่ย

กลายเป็น เจ็ดถึงสิบแปด เมษายนนะคะ
เพื่อความต่อเนื่องของการดำเนินการเรื่องของมาตรการต่าง
ป้องกันการแพร่เชื้อของโรคโควิดสิบเก้า
โดยผู้โดยสารที่เดินทางมาก่อนประกาศนี้ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
แต่ในประกาศนี้คุณผู้ชมฟังชัดนะ
ยังมีข้อยกเว้นเช่นอากาศยานในราชการ
อากาศยานที่ขอลงฉุกเฉินอากาศยานที่ทำการบิน
เพื่อความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมค่ะ
ขยายนะขยายเพิ่มเติมนะคะถึงสิบแปดเมษายนเนี่ยนะคะ
มาดูตัวเลขค่ะการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
สำหรับตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อในประเทศไทย
เมื่อวานนี้หลายคนได้ฟังข่าวแล้วได้เห็นแล้วโอ้โหยิ้ม
ใจชื้นเลย ใจชื้นขึ้นแต่อย่าชะล่าใจนะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติยังคงทำต่อไป
ยังคงต้องทำต่อ ใช่ค่ะอยากให้ตัวเลขเนี้ยมันลดลงเหลือน้อยที่สุด
จนกระทั่งเป็นศูนย์เนี่ยนะคะยังคงช่วยกันต่อ
แต่เรามาดูภาพรวมสรุปกันก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
หรือสบคแถลงตัวเลขนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตคนที่รักษาหายแล้วอะไรต่าง

ผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้ประกาศอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้น

รายเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่ม
กลุ่มแรกแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้า ราย
รายเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมพิธีทางศาสนา

และกลุ่มที่ใกล้ชิดผู้ป่วยไปก่อนหน้านี้

นี่คือกลุ่มที่เป็นลักษณะสัมผัสกลุ่มเดิม
มาถึงกลุ่มที่ใหม่เลยใหม่เลยนะคะ
ราย สิบเก้า รายประกอบไปด้วย
ผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
สัมผัสกับคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
อาชีพเสี่ยงสามราย
และบุคลากรทางการแพทย์
วันนี้ตัวเลขสูงขออภัยนะคะเมื่อวาน
ตัวเลขสูงเนี่ยนะคะสิบสามราย
และนอกจากนี้รอการสอบสวนการติดเชื้ออีกเจ็ดราย
กลุ่มนี้ที่เป็นผู้ป่วยใหม่มีทั้งหมดสิบเก้ารายด้วยกัน
บวกออกมาแล้วก็แยกออกมาได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์คุณพยาบาลต่างเนี่ยนะคะ

ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ
ส่วนตัวเลขคนที่รักษาหายและแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
เอาเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะเยอะเหมือนกัน
รายแต่ก็มีข่าวร้ายค่ะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มสามศพ
เอาภาพรวมแบบนี้ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนะคะ

รักษาหายแล้วแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วทั้งหมดเลย

อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ราย
เสียชีวิตสะสมคือเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นสามแล้วนะคะ
บวกแล้วเป็นยี่สิบหกศพด้วยกันค่ะ

อย่าลืมนะคะแม้ว่าตัวเลขเกี่ยวกับยอดผู้ติดเชื้อ
จะเพิ่มขึ้นห้าสิบเอ็ดรายเรายิ้มได้
อย่าลืมค่ะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
เวลาออกจากบ้านหน้ากากอนามัยสวมใส่ให้ดีนะคะ
นอกจากนี้ค่ะข้อมูลจังหวัดที่ยังไม่พบเชื้อ
ยังคงเท่าเดิม สิบเอ็ด จังหวัดเนี่ยนะคะประกอบด้วย
กำแพงเพชรชัยนาทตราดน่านบึงกาฬพังงาพิจิตร
ระนองสตูนสิงห์บุรีและอ่างทอง
ซึ่งบึงการข่าวมาล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขายังอยากอยู่ในสถิติ
เป็นจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อต่อไป
แต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นคนในแต่ละจังหวัด
ต้องติดตามการประกาศจากทางจังหวัดให้ดี
เพื่อให้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง
ส่วนข่าวการสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีสามรายด้วยกัน
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ
กับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เป็นเพราะช่วงนี้บุคลากรทางการแพทย์ รับภาระหนักในช่วงของการแพร่ระบาด
ซึ่งจากนี้กระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องมีการจัดสรรดูแลผู้ป่วยด้วยการลดภาระงานอื่นที่ไม่จำเป็น
และเมื่อถามว่าวิกฤตนี้จะจบลงเมื่อไหร่ หากทุกฝ่ายช่วยกันเต็มที่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาจจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่ได้หมายความว่า
ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเอาฟังเสียงรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ
วิกฤตนี้จะไปจบเมื่อไหร่นะครับ คนที่สำคัญที่จะตอบคำถามนี้ก็คือคนไทยทุกคนนะ
เพราะผมเข้าใจว่า คนกระทรวงสาธารณสุขและเพื่อนข้าราชการทุกกระทรวงนะครับได้พยายามทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
แต่งานนี้จบไม่ได้ด้วยภาครัฐเพียงอย่างเดียว
ต้องภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมทุกคนร่วมมือกันครับ
ขอความร่วมมือจากภาคประชาชน
เพราะงานนี้ไม่สามารถลุล่วงได้
จากการทำงานของภาครัฐอย่างเดียวเท่านั้น

ใช่ค่ะส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่เอ็กซาเรย์จากจังหวัดลำพูน
และอาสาสมัครสาธารณสุขจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ

นี่ไงถึงบอกว่าต้องเซฟด่านหน้าเราอย่างจริงจังนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือกำลังรบเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยนะ